ความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้มีความคาใจของแกนนำนปช.
เกี่ยวกับคดีขัดขวางการชุมนุมผู้นำอาเซียนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าสอง
ว่าทำไมอายการถึงนำอดีตแก่นำนปช.
คือนายสุพรอัตถาวงศ์ที่ปัจจุบันย้ายไปอยู่กับพักพลังประชารัฐ
ส่งฟ้องไม่ทันจนคดีขาดอายุความอยู่คนเดียว
ขณะเดียวกันยังมีความเคลื่อนไหวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะครับ

เป็นเวลาสามเดือนเต็มหลังมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
แต่จนถึงวันนี้ยังเป็นเพียงการเริ่มส่งแบบฟอร์ม

ได้ยินมาว่าตั้งแต่วันนี้เขาก็จะเริ่มส่งแบบฟอร์มให้กรอกประวัติ

โดยไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มมาระยะหนึ่งแล้ว

ทำให้เราต้องต้องเข้มงวดในเรื่องของคุณสมบัติมากขึ้นคะอาจารย์

ออกมาทวงสัญญาจากหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ล่าสุดนายสนทิรัฐสนทิจิระวง
เลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐระบุ

พร้อมปฏิเสธไม่เคยรับทราบข้อตกลงดังกล่าว
นายนัทธวุฒิใส่เกลือแก่นำกลุ่มนปช.

ไม่สามารถนำตัวสุพรอัตถาวงศ์หรือรัมโบอีสาน
ปัจจุบันเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐ
มาสั่งฟ้องในคดีขัดขวางการประชุม
สุดยอดผู้นำอาเซียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ทัน

ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่พวกตนและแก่นำกลุ่มนปชคนอื่น
ได้รับการปฏิบัติทำให้อดคิดไม่ได้
ว่ากระบวนการยุติธรรมถูกใช้เป็นเงื่อนไข

พร้อมย้ำไม่ได้รู้สึกอิจฉานายสุพรที่พ้นคดี
เพียงแต่สังเวทใจกับคำว่าอภินิหารทางกฎหมาย
และปฏิหารแห่งหลักนิติธรรมที่เกิดขึ้นเท่านั้น
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพียงสั้นว่าไม่มี
เช่นเดียวกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่บอกว่า

เพราะพลตำรวจโทสุรเชษไม่ใช่ข้าราชการตำรวจแล้ว

แม้จะมีวาระแต่งตั้งในเดือนตุลาคมก็ตาม
เขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้วอะนะเมื่อกี้ก็มีเนี่ยผม
ให้ท่านผู้ช่วยปิยะมาเป็น ควบคุม ในเรื่องการแต่งตั้งอยู่ เนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมท่านกับการที่จะกลับมาเป็นตำรวจ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับครับ ครับยังไม่มีครับ แต่ณตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมท่าน
ที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายระบุว่า
กรณีคำสั่งหัวหน้าคอสชโยกย้ายพลตำรวจโทสุรเชษ
มาเป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เป็นเพียงการย้ายออกจากราชการตำรวจเป็นข้าราชการพลเรือน
ถ้าจะย้ายกลับไปดำรงตำแหน่งเดิมต้องใช้คำสั่งปกติเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน